คุณผู้ชมคะใครจะนึกว่าเข้าห้องน้ำที่บ้านตัวเองแล้วจะถูกแอบถ่าย

ผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคามค่ะเธอบอกว่ามันเป็นไปแล้ว
มีคนแอบถ่ายค่ะด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งเธอก็ไปเอาออกมาดูนะเจ้าโทรศัพท์มือถือนี้ที่มันวางอยู่ด้านหลังกระจกในห้องน้ำเนี่ย
มันเป็นโทรศัพท์มือถือของแฟนเพื่อนเธอเองค่ะ
แฟนเพื่อนมาตั้งกล้องอยู่ในห้องน้ำแอบถ่ายเธอนะคะ
จะบอกว่าเอาคุณนักข่าวดูสิมองผ่าน
แทบไม่เห็นว่าอะไรมันผิดปกติเลยนะว่ามันมี โทรศัพท์มือ ถือ ซุกซ่อนอะไรอยู่ หรือเปล่าตอนที่ไอ้ นี่ พังก็เลย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามค่ะ
คือนักศึกษาสองคนเขาเช่าบ้านอยู่ด้วยกัน
คนที่ไปเจอเนี่ยเธอบอกว่าก็โทรศัพท์มือถือมันซ่อนอยู่หลังกรอบกระจกในห้องน้ำ
ที่บ้านพักของตัวเองนี่แหละไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ

เป็นแอปกล้องวงจรปิดออนไลน์ที่เชื่อมต่อกับอีเมลอีเมลหนึ่ง
ตรวจสอบกลับไปนี่อีเมลของใคร

และเคยมาที่บ้านหลังนี้สามครั้ง
แต่ถามไปที่เจ้าตัวแล้วนะเขาบอกว่า
ไม่ได้ตั้งใจจะแอบถ่ายแค่ลืมโทรศัพท์มือถือไว้ ลืมไว้ใน ห้องน้ำ อ๋อ ลืมลืมลืมไว้ที่ดีมากเลย เจาะรูเรียบร้อย เออ ๆ ๆค่ะ ลืมไว้หลังกระจก เออไปลืมยังไงนะ เอาผู้เสียหายเล่าว่ามือถือที่ซ่อนวางไว้ในจุดที่จะ
คือมันเห็น ทั้งห้องน้ำ มุมดีมากค่ะ เขาบอกว่าเห็นทั้งห้องน้ำเลยมือถือเครื่องนี้จะทำหน้าที่คล้ายๆกล้องวงจรปิดจาก นั้นก็ใช้มือถืออีกเครื่องดูได้ด้วย สามารถบัน โอ้โฮดูสิ เออ เนี่ย ค่ะ อา